เขาเรียกว่ามีหลักฐานเด็ดมีคลิปเด็ดออกมาอีก
ไม่รู้มือดีที่ไหนล่ะค่ะแต่ก็หลายคนก็บอกว่าก็น่าจะเป็นฝั่งของทางแก๊งบ้านบางบัวทองหรือเปล่า
เป็นคลิปสั้นคือไม่ได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบนะเป็นบางช่วงบางตอน
วินาทีเท่านั้นเป็นคลิปใหม่เอาคุณผู้ชมใครยังไม่ดูไปดูพร้อมกันก่อนเลยค่ะ Shut the fuck man อันนี้ทำเอง มึงอาจจะพูดอะไรเกรงใจลายสักเสือข้างหลังด้วย ใช่ไม่ลงสีด้วย ไหนวะเสือ ดูดิพี่เช็คดูดิเสือไง ไหนดูดิ
เนี่ยเป็นคลิปแค่สั้นสั้นนะคะคลิปแรกคือคลิปนี้

จะมีเสียงคนที่ยืนถ่ายคลิปเนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษทำนองว่า
Shut up อะบอกให้เงียบอะนะคะ
แล้วก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงตอนท้ายที่บอกว่า

ส่วนคลิปที่สองเนี่ยนะคะเป็นความยาว สี่สิบห้า วินาที
ที่เป็นผู้หญิงชุดลายเนี่ยก็คือเดียใช่ไหม

เป็นภาพกำลังโชว์กำลังคลอเคลียร์นู่นเนี่ยแหละ
แล้วก็มีการดึงเสื้อลงเพื่อโชว์รอยสักที่แผ่นหลังด้วย
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกปล่อยออกมาทั้งสองคลิป
ทีมข่าวเราก็เลยไปสอบถามในตีแหละ
เพราะว่าผู้หญิงในคลิปคือเดียผู้ชายในคลิปก็คือตีอะ
ไปถามในตีหน่อยแต่ในตีบอกว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้แล้วกัน

ตอนนี้พูดอะไรมากไม่ได้เพราะกลัวว่าจะไปกระทบกับเรื่องของการประกันตัว
เดี๋ยวอีกฝ่ายจะร้องขอให้เพิกถอนการประกันตัวได้
เพราะว่าคลิปที่ปล่อยออกไปก่อนหน้านี้เนี่ย
มันอาจจะเข้าข่ายข่มขู่พยานได้ค่ะ
ขอรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ไว้ไปต่อสู้คดีในชั้นศาล เก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้

พริตตี้ที่เป็นพยานที่พร้อมจะมาช่วยยืนยัน

ส่วนประเด็นการฟ้องกลับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ในข้อหาแจ้งความเท็จและปลอมหลักฐานก็ยังไม่ขอตอบเพราะอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานค่ะ
ตอนนี้หลักฐานที่มีอยู่มั่นใจเอาผิดอีกฝ่ายได้แน่นอน
นำหลักฐาน มีทั้งคลิปวิดีโอ มีทั้งรูปภาพ มีทั้งข้อความแชท
ที่เกี่ยวข้องกับงานปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง
อัจฉริยะบอกว่าเป็นหลักฐานที่อาจจะทำให้เชื่อมโยงได้ทั้งสองจุดเกิดเหตุ
ก็คือสนบุคโลพื้นที่คอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่น

อัจฉริยะบอกว่าหลักฐานที่รวบรวมมาในวันนี้
มีทั้งพยานบุคคลมีทั้งวัตถุพยานเป็นประโยชน์ต่อคดีแน่นอน
สามารถชี้ได้หมดว่าใครทำอะไรบ้าง
และขยายผลไปยังคนที่ก่อเหตุเพิ่มเติมได้ด้วย
เพราะเชื่อว่าน้ำอุ่นไม่ใช่คนก่อเหตุเพียงคนเดียว
ในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เพราะเป็นความลับทางคดี
อัจฉริยะบอกว่าหลักฐานนี้
เชื่อว่านำไปสู่การออกไหมจับคนที่เกี่ยวข้องได้เพิ่มนะคะ
แต่จะกี่คนขึ้นอยู่กับทางตำรวจ
ไม่กังวลเกี่ยวกับคดีของพริตติเดียค่ะ
แม้ว่าทางเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้
แจ้งความกลับข้อหารักทรัพย์เพราะว่าไปเอาผ้าห่มออกมา

อัจฉริยะบอกว่าผ้าห่มนี้มันคือของกลางในคดี

เป็นการนำของกลางในคดีมามอบให้กับตำรวจ
ส่วนคลิปที่หลุดออกมาต่างเหล่านี้เนี่ยนะคะ

เพราะประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ระหว่างการทำงานเอ็นเตอร์เทน

เสื้อชั้นในของเดียไม่มีอยู่ก่อนแล้ว
ก็เป็นเพราะมีอาการมืนเมา
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าคลิปนี้มันเป็นแค่บางส่วนบางช่วงบางตอนเท่านั้น

แต่ทำไมถึงตัดออกมาเป็นบางช่วงแบบนี้
คือมันก็มีทั้งคลิปวิดีโอครับแล้วก็มีทั้งภาพอะไรต่าง
ซึ่งเราบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเชื่อว่า
ในนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นนะครับ
สามารถโยงไปในส่วนประเด็นไหนที่การเสียชีวิตหรือว่าการถูกมอมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตำรวจในการทำงาน
เฉยผมผ่านผมผ่านมาเป็นร้อยคดีแล้วนะ

คือจะปล่อยยังไงมาก็ช่างนะครับผมบอกให้เลยว่าปล่อยไปเถอะ

เพราะว่าเรามองว่าการที่น้องเดีย
เสื้อในหายเสื้อหายเสื้อคุ้มหาย
แล้วก็แหวนหายแล้วยังไม่ได้แจ้งความเลย

ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดบอกว่า
ได้รับหลักฐานเพิ่มเติมจากนายอัจฉริยะแล้วนะคะ
เดี๋ยวเบื้องต้นขอตรวจสอบรายละเอียดพยานหลักฐานก่อน
นำมาประกอบสำนวนได้หรือเปล่า

แล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ส่วนรายงานผลการชนะสูตรขั้นสูง
ซึ่งประกอบไปด้วยผลตรวจทางพยาธิวิทยา
คือตรวจตับกระเพาะอาหาร
รวมถึงผลการตรวจหาสารเคมีและบาดแผล
บริเวณช่องคลอดกรณีของลาลาเบลเนี่ยนะคะ
ก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจสอบ

ตอนแรกวันนี้จะมีการนัดรับฟังผล

แต่พอดีแพทย์ที่รับผิดชอบติดภารกิจ
เลยขอเลื่อนการสอบปากคำ
แล้วก็นัดรับผลชนสูตรออกไปก่อนนะคะ

อยากปล่อยปล่อยให้หมดเลยตี
ถ้าแน่จริงปล่อยคลิปเต็มออกมาเลย
คลิปที่ยกดื่มกันห้าสิบวิสามสิบวิน่ะ

เรื่องการประมูลดื่มที่มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน

แจ้งความกลับเรื่องขโมยผ้าห่มใช่ไหม

ทำไมไม่บอกล่ะว่าพี่ไม่ให้เอาผ้าห่มไป
ก็เห็นนี่ว่าเดียหยิบผ้าห่มมาด้วย

ถามว่า รู้สึกยังไงบ้าง

ค่อนข้างจะลบพอสมควรสำหรับเดีย

เหมือนโดนเหมือนตั้งใจถูกปล่อยคลิปออกมา

อยากจะปล่อยปล่อยอีกปล่อยเยอะ

อย่าปล่อยแค่เล็กน้อย
แล้วก็จุดประเด็นตอนท้ายไว้ด้วยบอกว่า